ร้อนของวงการลูกทุ่งกันก่อนคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อวานนี้เรานำเสนอข่าวกันไปแล้วนะคะ
กับประเด็นของนักร้องลูกทุ่งอินดี้น้องกระต่ายพันนิพานั่นเองค่ะ
กับกรณีที่น้องเนี่ยออกมายอมรับนะคะว่าท้องจริงแล้วมีลูกจริงและพ่อของเด็กนะคะ
ก็คือผู้จัดการส่วนตัวนั่นเองค่ะประเด็นต่อเนื่องในวันนี้จะให้คุณผู้ชมตามกันต่อนะคะ
ทั้งในเรื่องการโพสต์ข้อความของอดีตภรรยาของคุณภัยบูลนี้นะคะ
บอกว่าเป็นสามปีที่เธอรอคอยเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวมาติดตามกันคุณผู้ชม
แต่ก่อนอื่นค่ะมาดูภาพนี้กันก่อนอันนี้คือภาพสุดอบอุ่นนะคะที่ครอบครัวเขาบอกว่าเป็นภาพครอบครัวที่อบอุ่นมากๆของน้องกระต่ายพันนิพา
โพสต์ภาพเอาไว้ค่ะเป็นวันที่เธอเนี่ยคลอดลูกชายของเธอกับอาจารย์ไพบูลย์หรือว่าผู้จัดการส่วนตัวที่ตอนนี้บอกเลยว่าสถานะเนี่ยขยับขึ้นไปแล้ว เป็นทั้งสามีแล้วก็เป็นพ่อของลูกด้วยค่ะ อ๋อค่ะ
น้องกระต่ายนะคะได้โพสต์ภาพนี้ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวแล้วก็เขียนเอาไว้แนะนำตัวลูกชายค่ะบอกว่าน้องเนี่ยชื่อเด็กชายเพลินเพลงพีนแสงเดือนเ กิดเมื่อวันที่สิบเจ็ดเดือนหก สองพันสิบหก สองพันยี่สิบเอ็ดนี่แหละค่ะคุณผู้ชมนะฮะค่ะ ค่ะ
เกิดตอนเที่ยงน้ำหนักแรกคลอดก็เนี่ย สองจุดเก้าสี่ กิโลกรัมแข็งแรงดีแล้วก็เป็นวันเกิดแล้วก็น้ำหนักอย่างที่บอกไปรายละเอียดทั้งหมดนะคะจากนั้นเนี่ยก็บรรยายความรู้สึกเอาไว้อีกว่าลูกเนี่ยเกิดมาจากความรักและความตั้งใจของป๊าม้า
ม้าเนี่ยจำวันคลอดเพลินเพลงได้เลยมาร้องไห้ม้าดีใจมากม้าลืมความเจ็บปวดค่ะม้าอยากจะเจอหน้าเพลินเพลงที่สุดเลยป๊าก็คอยนั่งให้กำลังใจม้าอยู่ข้างๆตลอดเวลา
ป๊ากับม้ารักเพลินเพลงที่สุดไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าครอบครัวของเราเราจะทำปัจจุบันให้ดีที่สุดหลังจากนั้นค่ะทิ้งท้ายเอาไว้บอกว่าน้องเพลินเพลงเนี่ยขอฝากตัวกับ เอฟ ซี ป๊าม้าด้วยนะครับ

เข้ามาแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น
คุณลาล่าอาสยามรวมไปถึงไอซ์สารคามด้วยนั่นเองนะคะ
อย่างที่บอกไปเรื่องครอบครัวดูเหมือนเป็นความอบอุ่นที่เกิดขึ้น
แต่มาดูกันที่เรื่องดราม่าที่หลายคนบอกว่าอยากจะรู้
เพราะว่าจับตากันยกใหญ่ไม่ได้แค่ชาวเน็ตนะ

เพราะว่าหลังจากที่ภรรยาเก่าของอาจารย์ภัยบูลเนี่ย
โพสต์เป็นในแบบนี้เดี๋ยวให้ดูนะ
นี่สามปีที่รอคอยขอบคุณฟ้าที่มีตา

โพสต์มาแบบนี้หลายคนบอกเฮ้ยสามปีที่รอคอย
แล้วเมื่อวันก่อนเขาเพิ่งตั้งโต๊ะแถลงข่าวกันไงคุณเออนะฮะ
ส่วนอีกโพสต์หนึ่งเนี่ยมาเป็นภาษาอีสานนะคะบอกว่า
คันบอกมีโควิดคอยสิจ้างรถแห่ให้คนอำเภอผาขาวเนี่ยเต้นคักอยู่
คอยหลุดจากคำคอรหานี้แล้วถ้าไม่มีโควิดเนี่ยเดี๋ยวฉันจะจ้างเลยรถแห่ให้คนอำเภอผาขาวเนี่ยมาเต้นกันให้ยับไปเลยค่ะ
ชาวเน็ตก็ตีความกันยกใหญ่เลยว่านี่เป็นการโพสต์หลังจากที่กระต่ายกับอาจารย์ไพบูลย์เนี่ยออกมายอมรับหรือเปล่าว่ามีลูกด้วยกัน
เดาด้วยนะคุณผู้ชมบอกว่าอดีตภรรยาของอาจารย์ภัยบูลเนี่ย
อาจจะหมายถึงว่าเธอเนี่ยหลุดพ้นจากคำคอรหาเมื่อสามปีก่อนไงที่ว่าปล่อยข่าวทำลายชื่อเสียงสามีกับกระต่ายหรือเปล่านะคะ
เออเนี่ยเขาก็บอกว่า ก่อนหน้านี้อาจารย์ไพบูลย์กับ น้องกระต่ายเนี่ยออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวกันไปเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมได้ดูนะเขาก็โพสต์ผ่านโซเชียลส่วนตัวเขาบอกว่ากับภรรยาเก่าเนี่ยมีการเลิกรายาขาดกันไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่สามปีที่แล้วแล้วนะคะ
แต่ชาวเน็ตที่จะขุดคุยพาดพิงหรือว่าด่าใครให้เสียหายคุณผู้ชม กาดอกจันและเตือนตัวเองไว้เลยนะ ระวังให้ดีเพราะว่าอาจารย์ไพบูลย์แสงเดือนเนี่ยเขาประกาศชัดนะ
เตือนผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวเหมือนกันค่ะบอกแบบนี้ขอบพระคุณทุกคอมเมนต์ที่ขุดเรื่องเก่ามา
หลายคนเนี่ยอย่างที่รู้กันตอนนี้ไม่มีใครทนเงียบนะ
ถ้าเกิดว่าเจอคอมเมนต์รุนแรงนะคะ

ก็ ติดตามข่าวแล้วก็ให้ตั้งสติเตือนตัวเองกันด้วย
อย่าคอมเมนต์แบบว่าสนุกปากกันจนเกินไปนะ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยทางภรรยาของอาจารย์ภัยบูลอดีตภรรยา
ใช่ได้ไปออกรายการของพี่หนุ่มกัญชัย
เมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาค่ะก็มีการพูดเล่าถึงเรื่องราว

แต่ว่าก็ยังเป็นการเล่าแค่เพียงฝ่ายเดียว
ยังไงเราก็ต้องรอติดตามทางฝั่งของอาจารย์ภัยบูลเอง

บันเทิงไทยรัฐก็ยังเกาะติดสถานการณ์นี้อยู่นะคะ